ไปดูปัญหาเพื่อนข้างห้องกันหน่อยห้องเช่าบางทีมันก็ติดติดกัน
เวลาข้างห้องทำเสียงอะไรมันก็จะได้ยินเสียง นะฮะ ใช่
ล่าสุดเนี่ยเขาบอกโอ้โหทะเลาะกันมานานข้างห้องชอบชอบทำเสียงดัง
คุณผู้ชมกึ๊กกักกึ๊กกักเวลาดื่มเหล้าก็เสียงดัง
ล่าสุดออกไปมีปากเสียงกันมันจบไม่ลงเอาปืนยิงกันตายเลยนะฮะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้มันคือลานจอดรถหน้าห้องเช่า
นี่เป็นห้องเช่าชั้นเดียวติดติดกันกำแพงติดกันอยู่ที่อำเภอชะอำ
จังหวัดเพชรชบุรีผู้ก่อเหตุคือนายวีรพัฒน์บัตยาหรือว่า
ในน้องอายุยี่สิบเจ็ดปีเขาเอาปืนจุดสามแปดไปยิงศีรษะนะฮะ
นายธวัชชัยหรือว่านายบาทก็ยังเป็นเยาวชนอยู่นะอายุเพียงสิบหกปี
เขายิงเสร็จปุ๊บเขาหลบหนีไปญาติเนี่ยพาตัวในบาสคนที่โดนยิงเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลนะฮะตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลชะอำและส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลพระจอมเก้า
จังหวัดเพชรชบุรีแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานในบาสเสียชีวิตแล้ว
เพราะว่าโดนยิงศีรษะนะฮะอาการหนักมากตำรวจก็พยายามรวบตัว
คนที่ก่อเหตุรวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็ไปขอสารออกหมายจับ
นายวีรพัฒน์เร่งติดตามตัวจนบ่ายสองโมงของเมื่อวานเนี่ย
ตัวเขาเองเนี่ยมอบตัวนะตำรวจก็เลยต้องคุมตัวเขาไปค้นหาปืน
จุดสามแปดที่ใช้ก่อเหตุแล้วเขาเขาพบว่าเขาไปใส่ถุงพลาสติกใส
ซุกซ่อนในร่องระบายน้ำเนี่ยฮะก็เลยพาไปชี้จุดนะฮะ
ที่บ้านหุบกระพงนะฮะตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำนะฮะ
ไปตรวจสอบนะฮะพบกระสุนในลูกโม่สี่นัดนะฮะ
ในรังเพลิงลูกโม่หนึ่งช่อง นะฮะทางด้านของนายวีรพัฒน์เนี่ย
ยอมรับนะฮะว่าผมเนี่ยเป็นคนยิงเขาเองยิงในบาสนี่แหละ
เพราะว่าก็โมโหนะฮะส่งเสียงดังตลอดเวลา
ล่าสุดกินเหล้าเสียงดังเออะโวยวายไม่พอใจก็มีปากเสียงกัน
ก็เลยเอาปืนเนี่ยยิงนะเสร็จแล้วก็เอาไปซ่อนเอาไว้นะฮะ
แล้วก็หยิบปอกกระสุนที่ยิงหนึ่งนัดไปโยนทิ้งนะฮะ
ขณะที่เขาหลบหนีเบื้องต้นตำรวจสภชะอำเนี่ย
คุมตัวนายวิรพัฒน์ดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ